มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ฝนถล่มทั่วไทยหลายพื้นที่เลยนะคุณ

บอกว่าทุกพื้นที่ทุกภาคเลยนะฮะ
อย่างน้อยคุณผู้ชมรายงานสภาพ อากาศกันเข้ามาหน่อยค่ะ ครับ

คอมเมนต์มาใน Facebook ใน YouTube Live ก็ได้ที่

นี่เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมไปดูที่โคราชก่อนเลย ไปเลยฮะ
โคราชที่นี่เนี่ยตรงปากช่องโอ้โห

ใช่ค่ะถนนตรงนี้ตรงนี้อยู่ที่หนองสาหร่าย

ถนนมิตรภาพน้ำท่วมประมาณสามสิบเซน

รถต้องไปวิ่งตรงไหลทางกันหมดเลย
ลักษณะตรงนี้แปลว่าถนนมันต้องเป็นแอ่งแน่เลยค่ะ

แจ้งเตือนคนขับขี่ให้ระวัง

จุดไหนที่มันเป็นน้ำเป็นแอ่งน้ำท่วมสูง

เป็นรถมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านโดนน้ำพัด
มาแรงแบบนี้พัดตกคลองเลยค่ะ

หลังจากนั้นกู้ภัยกับชาวบ้านก็ต้องช่วยกัน
หารถมอเตอร์ไซค์ จมน้ำไปนะ
แล้วสามารถหาเอาขึ้นมาได้เนี่ย

ว่าอย่าสัญจรไปในจุดที่มันมี

เกิดอันตรายได้เห็นแบบนี้
คุณผู้ชมเราก็ต้องเตือนภัยกันเพิ่มความระมัด
ระวังกันด้วยส่วนที่พัทยาค่ะ

ที่สุขุมวิทย์นะคะพัทยาใต้

แล้วก็ถนนเรียบทางรถไฟ บางจุดนะนะน้ำท่วมเป็นเมตรเลยค่ะ

ไม่ไหวแล้วอะรถเล็กนี่สัญจรผ่านไม่ได้เลยนะคะครับ
ส่วนเส้นทางนี้โอ้โหคนในโซเชียลบอกห้ามมานะจ๊ะ
คุณผู้ชมไปดูกันหน่อยนะฮะ
คลิปที่ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขารายงานเอาไว้
ได้โพสต์คลิปขณะขับรถลุยน้ำท่วม
พัทยาสายสามจนน้ำท่วมเข้ามาในตัวรถ

ทำให้คนขับขับไปเอาเท้าแช่น้ำ

เกิดมาก็เพิ่งเคยเจอน้ำท่วมนึกว่าคลื่นซึนามินี่
เท้าแช่น้ำไว้แบบนี้หลบรถมาอยู่ที่สูง
น้ำก็ท่วมรถพังหมดแล้วฮะ
คุณผู้ชมนี่แช่แบบนี้เลยนะคุณนะ
ค่ะโอ้โหน้ำเข้ารถแล้วนะครับ

ฝนตกหนักและน้ำท่วมในหลายพื้นที่
และทีนี้มันมีเหตุการณ์นี้ฮะ
รถต้องลุยน้ำท่วมในขณะที่มีคุณลุงเดินอยู่
คนอื่นเดินอยู่คุณผู้ชมไปดูคลิปเต็มๆก่อนฮะ
โอ้โหมาแรงไม่ชะลอเลย
แล้วดูสิคือพอน้ำมันเป็นคลื่น
ตีตรงหัวเข่าคือลุงเซนะ
โอ้โหแล้วดูร้านรวงแถวนี้อาคาร
น้ำของรถคุณพี่มันก็จะเฉาะกระฉอกเข้าไปนะ

ระบุข้อความบอกให้สังคมตัดสินว่าจิตใต้สำนึกมีไหม
ขอโทษที่พูดไม่เพราะไม่เห็นใจคนเดินข้างถนนเลยนะครับ เนี่ย
อย่างที่บอกค่ะพอเป็นแบบนี้แล้วกลัวกลัวนะ
คือเข้าใจแหละว่ารถน้ำท่วมก็คงจะกลัวรถตัวเองพังถูกไหม
กลัวว่ารถมันจะ ขับ ไม่ได้แล้วเดี๋ยวน้ำเข้าเครื่องยนต์เดี๋ยวมันดับ น้ำ เข้าเครื่องใช่
นี่รีบพยายามขับไปตรงที่แห้งใช่ไหมแต่อยากให้นึกอีกมุมนึงอะค่ะ
คนที่เขาสัญจรร่วมถนนกับเราต่อให้เขาไม่ได้ขับรถ
แล้วยิ่งเป็นรถเล็กนะมอเตอร์ไซค์เอ่ยคนที่เดินริมข้างทางตรงฟุตบาท
แล้วรถคันนี้ด้วยที่ขับสวนอยู่นะฮะ
น้ำของคุณพี่มันก็กระฉอกเข้าเครื่องรถของผมเหมือนกัน
ใช่ค่ะอันนี้ถือว่าขับรถโดยที่ไม่คำนึงถึงความปลอดภัย ของผู้อื่นครับ
ระวังนะ เดี๋ยวจะต้องไปอยู่ในคุกสามเดือน ครับ
ปรับ สองพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
เพราะว่าอันนี้เป็นพรบจราจรทางบกปีสองสองค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าทรัพย์สินของเราเนี่ยเสียหายจากการที่รถขับฝ่าน้ำมา
หรือว่าน้ำมันกระเด็นใส่เนี่ยระวังค่ะคนขับรถเนี่ยผิดด้วยนะ
ประมวลกฎหมายอาญาฐานทำให้เสียทรัพย์
อันนี้ก็โทษจำคุกไม่เกินสามปีหรือว่าปรับไม่เกิน หกพัน บาท
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะคะอันนี้เราเอามาเตือนกันนะ
ใช่ฮะเขาบอกพี่กัดมาด้วยนะคุณนะ
ใช่ค่ะอยู่ในซอยเทียนทะเลยี่สิบหกท่าข้ามบางขุนเทียน
กรณีที่คุณลุงเจอเหตุการณ์แบบนี้นะ
ครับโอ้ขับรถต้องมีน้ำใจนะอย่าคิดถึงแต่ตัวเองนะบางทีนะคุณนะ
ไม่ว่าจะขับรถแบบข้างทางเท้าที่มันมีเขาเรียกว่าน้ำขังอยู่
แล้วถ้าเราขับเร็วปรู๊ดน้ำกระเด็นใส่คนอื่นเขา
อันนี้คือเวลาที่ดิฉันขับรถนี่คือต้องพยายามเบาที่สุด
คันเร่งนี่ไม่แตะเลยนะ ถ้าเกิดว่าต้องผ่านน้ำแบบนี้